เจ้าตูบตัวนี้ถึงไม่ถูกรถทับ

มาถึงอยู่นานกว่าพี่ได้ นั่นจริงๆเลย อืมดูอะ

นี่ถ้ามุมนี้เรามองไม่เห็น แล้วมันมุมอับนะ ไม่เห็นเลยอะ ใช่
แต่ว่าได้ยินเสียงไงตื๊ดมันเป็นเสียงเซ็นเซอร์ข้างในรถ
แล้วพอถอยลงมาดิฉันตกใจที่แรกนึกว่าเป็นวิญญาณเจ้าตู่

เป็นเจ้าตูบตัวจริงแต่เงาสะท้อนหน้ารถไงคุณ

ถ้าไม่มีเซ็นเซอร์ไม่ได้รู้เลยว่ามีอะไรขวางหน้ารถอยู่
ถูกต้องแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไงคุณสุดสกุล
บางทีเด็กเล็กตัวเล็กเนี่ยหรือว่าสัตว์ที่อยู่ข้างหน้ารถเนี่ยไม่รู้
คนขับรถก็มองไม่เห็นนะคะ
เพราะว่าคอนโซลหน้าเอยข้างหน้ามันบัง
แล้วก็ชนไปทับไปก็มีเหมือนกัน
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะรถกระบะคันนี้
เขาขับรถผ่านมาแถวแยกตลาดพิมายเมืองใหม่
ตำบลในเมืองอำเภอพิมายที่โคราช
แล้วก็จอดรออยู่นะกำลังจะเลี้ยวขวา
แต่ตี๊ดของระบบเซ็นเซอร์ที่มันดังเตือนขึ้นมา
แปลว่าต้องมีสิ่งกีดขวางอยู่หน้ารถ
คือเตือนอยู่สักประมาณสามสิบวิค่ะ
คนขับก็เอ๊ะอะไรอะอะไรมันดังเตือนอยู่อะ
เพราะว่าเขามองมาข้างหน้าทีแรกเขาก็ยังไม่เห็น

คนขับตัดสินใจถอยออกมา
ตูบสีดำยืนขวางหน้ารถไม่ยอมไปไหนเลยนะ
ทีนี้เจ้าของคลิป ก็เล่าให้ฟัง

ตอนนั้นเนี่ยตัวเขากำลังจะขับรถกระบะออกมาจากซอย

แต่ว่าเจ้าตูบเนี่ยจริงมันกำลังนอนอยู่ที่ปากซอยขวามือนะ

แล้วก็มายืนขวางอยู่ข้างหน้า
โชคดีที่รถผมมีเซ็นเซอร์
ไม่งั้นเนี่ยโอ้ยเจ้าตูบโดนรถทับไปแล้วนะคะ อืม